คุณผู้ชมไปข่าวต่อข่าวที่แฮปปี้แฮปปี้ดีกว่านะคะ
ข่าวนี้คุณผู้ชมแทนลิปตาค่ะ
ใครก็รู้ว่าคบอยู่กับน้องพราววงโอลีฟนะคะ
คู่นี้เขาไม่หวานแต่ว่าความรักมาเรื่อยไม่เคยหายไปไหนนะคะ

เขาดูแบบฮิปเตอร์นะคุณ
ท่องเที่ยวสถานที่ต่างอะไรแบบนี้นะ
มีที่หวานภาพสวยออกมาให้เห็นได้แบบฟินกันบ่อยเลยค่ะ

อยากรู้ว่าแทนมีคุยเรื่องแต่งงานไว้บ้างหรือเปล่า
ยังครับผมยังเด็กอยู่เลยครับยังไว้

เอาเวลานี้ช่วงนี้กำลังเริ่มงานอะไรใหม่แล้วก็ได้ทำงาน
นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็ในช่วงที่ทำงานกันก่อน เรื่องนี้ไม่ไม่ไม่
ปีถึงจะแบบจะลองคุยกันเรื่องแต่งงานจริงๆจัง อันนี้บอกครับยังวัยรุ่นอยู่

ขอ ไปเรื่อยก่อน
แถวบ้านเรียกหัวเราะกบเกือน
ถามถึงความรักตัวเองไปแล้วก็ดูแฮปปี้ดีไม่มีอะไรนะคะ
แต่ว่าเพื่อนซีอย่างคัตโตะนะสิไม่ถาม
ไม่ได้ค่ะเรื่องความรักเนี่ยคนนี้ตรงข้ามกับแทนเลยนะ

ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปอัปเดตผ่านเพื่อนกันหน่อยเนาะ
มันอาจจะตอบแทนคาโตมากไม่ได้
แต่ผมว่าก็ตามนั้นเลยครับแล้วก็ต้องใช้เวลา
คือผมก็เจอกันบ่อยเล่นคอนเสิร์ตกันบ่อยแล้วรู้จักคุยกันเรื่องนี้อะไรอย่างนี้
แต่ว่าเพราะว่าก็เป็นเรื่องก็เป็นเรื่องของคาโตะ
แล้วผมว่าก็ถ้าวันไหนที่เขาพร้อมจะจะให้คำตอบหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่า
แต่ว่าตามที่เขาเขียนนะครับอันนั้นตาม
คือเมื่อวานนี้ดิฉันไปห้างสรรพสินค้าย่านสยามมา

แล้วคุณคาโตะก็เลี้ยวฟ้าบเข้าไปนั่งทานข้าวกับผู้หญิง

หน้าคุณคาโตะค่อนข้างเศร้ามากพูดได้แค่นี้
ถ้าใครเห็นเชอรี่วันนั้นเห็นคาโตวันนั้นก็นะคะ
ส่งไลน์หน้าจอกันเข้ามา
คือเป็นกำลังใจให้พี่กาโตะแล้วกันนะคะ